แต่ว่าบางจุดยังไม่ลดนะคะโดยเฉพาะบริเวณ

โครงการทางคู่ชุมทางจิระขอนแก่น

มีวัยรุ่นกลุ่มหนึ่งในพื้นที่เนี่ยเขาทำคลิปขึ้นมา
คลิปนี้พอออกไปปุ๊บทางการรถไฟเข้ามาแก้ไขเรียบร้อยแล้ว

ได้ไหมเพื่อน

ไหมเนี่ย
เป็นการปาร์ตี้ของหนุ่มๆนะครับ

เขามีเตียงนะเขามีตุ๊กตายางก็มา

ใช่ค่ะเขาบอกนะเขาบอกว่าใน

ไปไหนก็ลำบากจัดทริปมันตรงนี้ซะเลย

ใช่ค่ะ คือน้ำเนี่ยไป ไป อืม เออ
ยังยังขังอยู่บริเวณนี้ใช่เต็มพื้นที่คือ

ก็ถูกขึ้นมาโพสต์มาโดยผู้ใช้
ทวงคืนทางลอดข้ามทางรถไฟ
บัวสามแฮชแท็กแชร์ไปครับ
การทางรถไฟต้องได้เห็นสิ่งนี้

หลังจากคลิปนี้ถูกแชร์ไปได้ไม่นาน
ทางการรถไฟแห่งประเทศไทยก็เลยส่ง
การซ่อมแซมเปลี่ยนอะไหล่เครื่องสูบน้ำ
อุโมงทางลอดใต้รางรถไฟ
เป็นโครงการทางรถ โครงการรถ
ทางคู่ชุมทางจิระขอนแก่นอยู่ที่ชุมชนบัวสามตำบลโนนสูงอำเภอโนนสูง

เจ้าหน้าที่พบว่าเกิดจากปัญหาน้ำท่วมหนักในหลายพื้นที่แหละ
เมื่อช่วงปลายเดือนตุลาคมที่ผ่านมาก็เลยทำให้มีเศษดินเศษหิน
เข้าไปอุดตันภายในท่อสูบน้ำแล้วเครื่องสูบน้ำก็เกิดอาการขัดข้องอีก
ใช้การไม่ได้อีกน้ำก็เลยท่วมขังอุโมงค์แห่งนี้
เป็นเวลาหนึ่งเดือนแล้วนะคะ คาดว่าหลังจากเครื่องสูบน้ำทำงานได้เต็มที่แล้วเนี่ย อืม
สักวันสองวันแหละถนนเส้นนี้ก็จะแห้งแล้วก็กลับมาใช้งานได้ตามปกติค่ะ